คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูข่าวสารอื่นกันด้วยค่ะ
นอกจากราวอัพแล้วเนี่ยมีเรื่องอุบัติเหตุ
คราวนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่บริเวณสำนักงานบัญชีที่ชนบุรีค่ะ

ของใครไม่รู้อยู่ดีมันกลิ้งมาค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะพอล้อมันกลิ้งมามันก็ชนกระจกหน้าจนมันแตกกระจายเห็นไหม
เศษกระจกอะค่ะแล้วดูสิคะล้อเนี่ยตอนนี้มันมันมันหยุดนิ่งแล้วแต่ความเสียหายที่มันเกิดขึ้น
เนี่ยกระจกหน้าสำนักงานเนี่ยแตกกระจายแตกทั้งบานเลยค่ะ แล้วยังไม่มีใครแสดงตัวนะ ว่าเป็นเจ้าของล้อ
แต่คิดว่าน่าจะเป็นล้ออะไหล่ของรถบรรทุก สิบแปด ล้อ ที่อาจจะมีรถบรรทุกแล่นผ่านแล้วล้อเนี่ยมันหลุดออกจากตัวรถ
พุ่งมาใส่กระจกรถตรงหน้าสำนักงานบัญชีแบบนี้โชคดีค่ะเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไม่มีใครเป็นอะไรแต่ตำรวจก็ต้องไปเก็บล้อนี้เอาไว้เป็นหลักฐานและต้องประกาศหานะว่าใครคือเจ้าของล้อนี้ ให้มารับคืนต่อไปด้วยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดกระบี่ค่ะทหารสังกัดค่ายรสิบห้าพันหนึ่งขับรถเก๋งกลับบ้านที่อำเภอคลองท่อมไปกับภรรยาเนี่ยแหละแต่ปรากฏว่าดูสิคะโอ้โห ถูกรถกระบะขับจากซ้ายสุดเนี่ยเขาจะเลี้ยวขวาเข้าซอยแล้วอยู่ดีๆมาตัดหน้ากระทันหันแบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ทำให้เบรกไม่ทันแล้วก็ต้องชนกับรถ
กระบะอย่างจังรถเนี่ยพังยับเลยนะคะภรรยาที่มาด้วยเนี่ยก็บาดเจ็บจมูกหักเหตุการณ์เนี่ยเกิดช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมคือก็ร้องเรื่องนี้ไปแล้วนะแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันผ่านมาจนวันนี้วันที่ห้ามิถุนายนแล้วคดีไม่มีความคืบหน้าค่ะคู่กรณีก็ไม่ได้มาดูแลตำรวจบอกแบบนี้บอกว่าเป็นความผิดก็คือประมาทร่วมแต่เจ้าตัวก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะส่วนตำรวจโรงพักคลองท่อมก็ยอมรับรถกระบะ
ซึ่งเกี่ยวกับคดีเนี่ยก็สามารถส่งเพิ่มเติมให้กับตำรวจได้ส่วนที่ไม่เห็นรถกระบะจอดในโรงพักเพราะว่าที่จอดรถเนี่ยไม่เพียงพอก็เลยต้องเอาไปฝากไว้ที่อู่ซ่อมรถนะคะ